สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ สด ข่าว ใส่ ไข่ อุ้ยทำไมเบา
ก็เธอไม่พูด ไม่ ไม่ ให้เยอะโอเค พี่กำลังอมอะไรอยู่คะ
กินคุกกี้เธอนั่นแหละ นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวสำลักเอาน้ำไหม
เราจะเล่าเรื่องนี้ เต็มเพราะคุณแม่เป็นไอดอลของการเรียกร้อง

กระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า
พบว่าผู้ติดเชื้อเป็นเพิ่มเพิ่มมาอีกสามคนค่ะ
เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งคน

แต่ว่าอยู่ใกล้ชิดสัมผัสชายไทยรายที่ สี่สิบห้า
ที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อจากอิตาลี
รักษาอยู่ที่จังหวัดชนบุรีโดยหญิงรายที่ห้าสิบเอ็ดนี้นะคะ

มีอาการไข้พอมาตรวจวินิจฉัยแล้วพบว่าติดเชื้อ
ส่วนอีกสองคนเป็นสามีภรรยา

ตอนนี้ก็รวมติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยนะคะ
คน รักษาอยู่ สิบเก้า คน และหายดีกลับบ้านแล้ว สามสิบสาม คน

ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทาง
ไปพื้นที่ที่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งหากจำเป็นต้องเดินทางควรระมัดระวังอย่างเต็มที่

ที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียไม่ใช่ข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุข
ส่วนเจลล้างมือสำหรับผู้ที่ผลิต
หรือว่านำเข้าที่ผิดกฎหมายมีโทษจำคุกนะคะ

ก็มีโทษจำคุกหกเดือนปรับห้าหมื่น
ก็เผยแพร่ประกาศชี้แจงกรณีที่
ที่โรงพยาบาลที่เป็นผู้ป่วยชายไทยมาด้วยอาการไข้ไอ
แล้วก็ปฏิเสธไม่บอกว่าตัวเองนั้นเดินทางไปต่างประเทศ
ตอนนี้ได้รับการวินิจฉัยแล้วก็เบื้องต้นได้การเฉยเป็นปอดอักเสบ
ทีนี้ต่อมาก็ปรากฏว่าติดเชื้อนะคะ
สิบเก้า ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ต้องทำการตรวจบุคลากรทางแพทย์

ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือคนที่เสี่ยงสูงก็ยี่สิบคน

เบื้องต้นเนี่ยไม่พบก็ยังไม่ยังไม่พอ
ทางโรงพยาบาลก็ให้บุคลากรดังกล่าวหยุดทำงาน
แล้วก็กักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วัน

หลังจากกักตัวเองสิบสี่คนไม่ปรากฏว่า

ค่ะ ที่คุณลุงมาจากนู่นอะ
ฮอกไกโด เอาจริงๆนะ ฮอกไกโด อืม
ถ้าสมมุติเราควรพูดกันแบบตรงไปตรงมา
อันนี้คือติดคนไทยกับคนไทยแล้วถูกต้องไหม

ถ้าสมมุติเราตามหลักการจริงมันเข้าสู่ระยะที่

ถ้าเอาความจริง นี่มีการหยุดให้เราเป็นคนพูดด้วย

ชูนิ้วเอาอะไรพูด เออ

ยะสาม อันนี้คือคนไทยสู่คนไทย ใช่
ถ้าสมมุติเมื่อวานนี้หมอเก่งสอนฉันดูกราฟ
เขาบอกว่ากราฟของคนไทยเนี่ยเพิ่งอยู่อย่างนี้
ถ้าสมมุติเอาความจริงเนี่ย
โอกาสที่คนไทยทั้งประเทศจะมีโอกาสติดโควิดเนี่ย
คือครึ่งหนึ่งของประเทศนะฮะ อืม
มันถึงจะใกล้ถึงจุดที่สิ้นสุดถ้าสมมุติเราควบคุมไม่ได้
แต่ปรากฏว่าผลการสำรวจอยู่อย่างหนึ่ง
โควิดเนี่ยส่วนใหญ่สังเกตว่ารักษากลับบ้านหายกลับรักษากลับบ้านหายได้หมด
ส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบกว่าเนี่ยรักษากลับบ้านหายนะฮะ
ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนและเป็นที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง
เขาทำวิจัยกันออกมาเด็กเนี่ย
ปรากฏว่าไอ้เด็กที่ไม่มีเด็กต่ำกว่าสิบขวบ
ร่างกายมันสามารถรักษาตัวเองได้ แปลกไหม
บางคนเนี่ยไอ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นเด็กน้อย
เด็กเก้าขวบสิบขวบเด็กช่วงวัยรุ่นปรากฏเคโควิด

เฮ้ยมันไปตรงกับหนังหลายเรื่องนะฮะ ว่า

ทวิตเตอร์เขามีการแชร์กันเต็มไปหมดเลยว่า
มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขามีการเขียนไว้

หนังสือเล่มนั้นถ้าพี่อ่านพี่จะรู้เลยว่า

ชื่ออูฮั่น
เออเธอเธอแหละเธอเคยเล่าให้ทีนึง
อู่ฮั่นมันมีเขียนมาหมดเลย

ปรากฏใครจะคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องจริง

มันเป็นเรื่องที่เอามาเกิดขึ้นในปัจจุบัน

อิตาลีเนี่ยมันน่าเป็นห่วงตรงคนตายเยอะ

เรามองย้อนกลับมาประเทศจีนคนตาย
น้อย น้อย กว่าเยอะ อ่า ติดน้อยลง

พี่เราหยุดหลุดมาไกลแล้วเราหลุด
เราดูจากอิตาลีชนะเกาหลีไปแล้วด้วยซ้ำไป

ก็พันกว่าแล้วสเปน
นะฮะก็พันกว่าแล้วเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันอเมริกาเองซึ่ง

อเมริกามันน้อยอเมริกาที่เจ็ดร้อยกว่าประเทศ
ไทยบุคลากรทางการแพทย์เก่ง อืม
ต้องยอมรับบุคลากรทางการแพทย์
ใครว่าหมอไทยไม่เก่งเราต้องบอก

ไทยรับมืออยู่ถูกต้องไหมฮะขนาดทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่อนข้าง เนื่องจากโอเคเราก็เข้า
ใจรัฐบาลต้องทำอะไรคือจะสั่งให้

ก็ตายหมดสิจะกินอะไรกันถูกต้อง

บ้านกันเลยอ้าวคนหาเช้ากินข้ามจะ

ดงว่ารัฐบาลก็ถามว่าทำงาน

ผลระยะยาว ผลระยะยาวว่าโอเคห้ามกระทบต่อ

คุมได้ดีอยู่แต่ในขณะเดียวกัน

กันว่า ปริมาณของเราเพิ่มวันละสองสามคนคน

เนี่ยตอนนี้มันซีโร่แล้ว ลง มัน

พี่ มันศูนย์แล้วมันเป็นกราฟที่แบบขึ้นขึ้น

เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเอ่อ
นิมิตหมายที่ดีเหมือนกันแต่
ถามว่าไอ้เชื้อตัวนี้มันจบ

นูเย็นนูเย็น นะคนไทยไปดูกันเยอะ

เลย ปิดประเทศแล้วนี่ ไฮโซเวียดนามติด ไฮโซเวียด
ติดเอาคนไทยก็อยู่ตรงนั้นลองดูสิคน

มิลานเหรอ ไปดูที่ใช่ไหมคนไทยไฮโซก็ต้อง

นะฮะ โควิดก็ติดตามแต่ตอน

นี่เจอคนกักตุนหน้ากากแล้วจุดจุดจุดโคตรเซ็ง อืม

ตั้งแต่รู้จักคุณแม่มาว่าคุณแม่พูดดีมาก

ชาวบ้านก็บอกใครจะไปซื้อหน้ากากอนามัย

แพงกว่าบะหมี่สิ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสามสิบ

คือมันมีของรัฐบาลถ้าสมมุติคุณจะต้องไปได้ก็คือต้องไปของรัฐบาล

สิบสี่บาท ใช่ชิ้นละสิบสี่บาท
เพราะว่าเพื่อนฉันซื้อไปให้ตามโรงพยาบาลก็สิบสี่บาท

ไม่ใช่เวียดนามหมายถึงว่าบางเจ้าที่เขาส่งกัน ถูก

น้องคายยังตามหาเจ้าของหน้ากากไม่เจอเลย อืม

แต่เมื่อวานนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง

ไม่พูดถึงหน้ากากอนามัย
มันเชื่อมโยงไปถึงขนาดว่าขออนุญาตใช้คำว่ารัฐมนตรีช่วยท่านหนึ่ง
คุณธรรมนัฐนะครับคือ คุณธรรมนัฐซึ่งคุณธรรมนัฐเองไปโดนเชื่อไปเขาไปโดนเชื่อมโยง
ว่าโอเคล่ะคนที่คณะทำงานของเขาเนี่ยเป็นคนกักตุล
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ชื่อของคุณธรรมนัฐรัฐมนตรีช่วยเกษตร
ก็ได้มีการพูดถึงกันเยอะเหลือเกินมีการพูดถึงกันเยอะจนคนแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเหรอ
ก็คือถูกโยงไปเนี่ยซึ่งเอาจริงก็ไปถูกโยงเรื่องกักตุนหน้ากากอนามัย
คุณธรรมนัฐรัฐมนตรีตอนนี้ต้องยอมรับเป็นรัฐมนตรีที่มีคนพูดถึงเขามากที่สุด
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะฮะเรื่องของเรื่องเราขอย้อนที่จริงคุณน่าจะรู้เรื่องกันอยู่แล้ว
ล่าสุดคณะทำงานของเขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเชื่อมโยงเรื่องกักตุนหน้ากากอนามัย
สถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้มีคนพูดถึงเขาเขาหมดเลยทุกคนหมดเลย
ในที่สุดคุณธรรมนัฐก็ออกมาออกมายืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยแล้วก็บอกว่าไงละตัวเองก็พร้อม
ที่จะตั้งกรรมการสอบคณะทำงานปรากฏว่าเห็นไหมเห็นคนนี้ไหม บอย บอยบอยคุณ
ปรากฏบอกเขาทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการความจริงอะไม่มีหรอกไอ้สองร้อยล้านชิ้น
ไม่เคยเห็น พี่แต่อันนี้หนูเชื่อว่าหนูก็เชื่อมันไม่มีหรอกทั้งประเทศไทย
คุณเหมียวคุณรถเมย์เห็นไหมฮะคุณเหมียวคุณรถเมย์ทั้งประเทศไทยเลยนะมีโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยเพียงสิบเอ็ดโรงงาน
ไม่เยอะสิบเอ็ดโรงงานเพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้แบบกำลังผลิตวันหนึ่งได้
เพราะฉะนั้นยี่สิบกว่าล้านชิ้นคนไทยเราใช้เองอย่างเดียวก็กี่ชิ้นแล้วล่ะ
ถูกป่ะแค่คนไทยเราใช้เองเนี่ยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยเราใช้ไปกี่ชิ้นแล้ว
ในขณะเดียวกันแองจี้ขออนุญาตเล่าถึงเมื่อวานว่าอะไรเกิดขึ้นสักนิดนึงนะฮะ
คือมันมีชายคนนึงเนี่ยแน่นอนต้องให้เครดิตเขา
แหม่มโพดำเพจแหม่มโพดำก็เอาเรื่องราวเนี่ยออกมาแฉ
ออกมาแฉทั้งหมดว่ารู้ไหมว่าทำไมเนี่ยหน้ากากอนามัยของคนไทยเนี่ย
หาซื้อกันไม่ได้เพราะอะไร ครั้งหนึ่งเราเคยพูดในรายการของเรา
ในเฟซบุ๊คคุณเห็นไหมฮะ ในเฟซบุ๊คที่หาหน้ากากล้านสองล้านอัน
แล้วเราคิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะอืมอย่าบอกว่าไอ้เฟซบุ๊คเหล่านั้นอะ
มันเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะ คนเขาหากันจริงถ้าสมมุติมันเป็นเรื่องที่แบบมีการส่งออกไปเมืองนอกจริง มันมี
แสดงว่าทุกคนหาจริงไว้เมย์ ทุกคนหาจริงเพราะว่าตอนนั้นประเทศจีนเนี่ย
มันตรงเข้ากับช่วงตรุษจีนโรงงานตรุษจีนเขาทีเนี่ยเขาหยุดกันเป็นเดือนเดือน
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่ามันจะมีพ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางที่จะแบบว่า
ติดต่อหาเป็นล็อตใหญ่แล้วส่งไป ถูกต้องไหมฮะเมื่อวานนี้คุณธรรมนัสเขาก็พูดทำนองว่า
เมื่อวานนี้คุณธรรมนัฐข่าวทุกคนบอกเลยว่าคุณธรรมนัฐพร้อมจะลาออกหมดเลย
พร้อมจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีจนถึงขนาดมีกระแสหลายกระแสมีกระแสในในพรรคของเขาเอง
คือพักพลังประชารัฐไม่ว่าถ้าสมมุติเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคุณไผ่ริก คุณไผ่ริกเอง
หรือคุณศิระเองก็ออกมาพูดถึงขนาดว่าไม่สนับสนุนนะ คือไม่สนับสนุนคุณธรรมนัสนะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นปัญหาภายในพักเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปเคลียร์เอง
อันนี้ก็เป็นอย่างนั้น จนเช้าวันนี้ ลามไปจนถึงพรรคประชาธิปัตย์ฮะ
พักประชาธิปัตย์ถึงขนาดว่าเฮ้ยสมาชิกพักถึงบอกทบทวนหน่อยไหม
ว่ายังจะร่วมรัฐบาลชุดนี้อยู่ไหม อันนี้เป็นข่าว
เมื่อเช้านี้คนก็เลยไปถามนายกคนก็เลยไปถามนายก
นายกวันนี้ไปประชุมคอรมอถูกต้องไหมฮะวันอังคารเป็นวันที่นายกต้องประชุมคอรมอ
นายก เอายังไงเนี่ยประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเขาจะขอทบทวนในในการร่วมรัฐบาล
นายกแอบเคืองนิดก็ไปเหมือนไม่ง้อเหมือนไม่ง้อตกเย็นปุ๊บนายกเปลี่ยนคำทีได้เลย
เดี๋ยวผมต้องคิดดูแบบว่าเพราะประชาธิปัตย์มีห้าสิบ ห้าสิบกว่าเสียงถูกต้องไหมฮะ
นี่นี่วันนี้ นี่นะฮะอันนี้ไม่ใช่วันนี้ วันนี้รู้สึกนายกจะใส่
ไม่ใช่ชุดนี้ชุดเสื้อสีอ่อนแดงนิดนึง
ซึ่งนายกบอกเดี๋ยวผมจะต้องขอขอทบทวนดูก่อนนะฮะมันแบบว่าบอกว่าอย่างที่บอกว่า
เมื่อเช้าคนก็ไปถามว่าประชาธิปัตย์เนี่ยอยากถอนตัว นายกบอกอยากถอนก็ถอนไปสิ
เมื่อเช้านี้ตอนเข้าประชุมคอรมออยากถอนก็ถอนไปสิ
มันก็เลยกลับมาร้อนแรงร้อนแรงนะฮะตอบคำถามถึงสมาชิกเออบอกเสนอนายกก็ถอนไปสิ
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อคำถามไดอาล็อกนี้มันเกิดขึ้นมาปุ๊บ
มันก็เลยกลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ
ส่วนนายกเขาก็ตอบเหมือนกันส่วนนายกเขาก็ตอบของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ว่าจะมีการพูดคุยหรือไม่เพราะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงจากการมีคณะทำงาน

จะมีการพูดคุยหรือเปล่าเพราะมีเสียงวิภาควิจารณ์รุนแรงเหลือเกินนะ
เกี่ยวกับมีการผัวพันในการกักตุ้นหน้ากากอนามัย
พลเอกประยุทธ์ก็กล่าวว่าได้มอบหมายให้ไปตรวจทุกโรงงานแล้ว
ไม่พบสิ่งผิดปกติ

และคนที่ถูกกล่าวอ้างก็มาสารภาพแล้วนี่
เขามาสารภาพแล้วนี่นะครับว่าทำอะไรอย่างไร
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตามตอน
จะมีการสอบสวนต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังไม่จบ
ขอให้สื่อคิดถึงขั้นตอนกระบวนการบ้าง

คุณแม่ด่าใครอะ มาเขาออกมาพูดแต่เขาก็ไม่ได้บอกสารภาพไหม

มันทั้งประเทศนะมันมันทั้งประเทศจริงนะ
ถ้าสองร้อยล้านชิ้นคนไทยมีหกสิบเจ็ดล้านคน

สามอะสมมุติอันหนึ่งใช้สามเราใช้ได้กี่วัน
คนคนหนึ่งก็สามครั้งสามชิ้น

หมายถึงว่านานระยะเวลาก่อนหน้านี้ไป

เขาก็บอกว่าเขาเป็นในหน้า

คุณเล็กไอศูนย์กับคุณพีชทองเจือ
เมื่อวานคุณหนุ่มไม่ได้เล่าเหรอฮะคุณแองจี้ เล่าเล่า
สัมภาษณ์ คุณหนุ่มเขาก็เล่าแต่อยากฟังจากคุณแม่ไง

นะ เขาก็เขาบอกว่าบางทีคุณมดดำเขาไม่เหมือนผม

ก็คือคุณพีชทองเจือกับคุณเล็กไอศูนย์เขาไปถ่ายรูป
แต่ละครเรื่องทะเลเดือด ทะเลเดือด

มันเป็นตึกที่เป็นอยู่ในโลเคชั่นพอดี

ซึ่งวันนี้คุณพีชทองเจือเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความแล้วนะฮะ

มันเป็น สินค้าต้องห้ามออกนำ

ขอบอกว่าคุณพีชทองเจือไม่เกี่ยวข้อง

วันนี้เขาไปแจ้งความจริงเอาลูกสาวไปด้วย
ลูกสาวกับคุณเจงภรรยาไปแจ้งความเลย

ขณะเดียวกันวันนี้ ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าณปัจจุบันท่านดำรงรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

กระแสสังคมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ท่านอย่างหนักเลย
ว่ามีบุคคลไก่ชิดผัวพันกับการกักตุ้นหน้ากากอนามัย
ขณะนี้ความจริงเบื้องต้นเนี่ยได้ปรากฏแล้วตามข้อมูลหลักฐาน
เส้นทางการสั่งซื้อหน้ากากอนามัยตามที่มีข่าว
และขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ติดตามตรวจสอบ
เพื่ออะไรเพื่อทำให้สังคมได้เกิดความชัดเจนฮะ
และที่สำคัญต้องสืบค้นว่ามีบุคคลใดอยู่เบื้องหลัง
ขอขยายความ
คุณธรรมนัฐพยายามจะอธิบายว่า
ใจเย็นสังคมไทยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไร

เดี๋ยวจะรู้ว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง

ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยติดตามข่าวสารด้วยความระมัดระวัง

เพื่อไม่ให้สังคมเกิดความสับสน
โดยได้แจ้งความดำเนินคดีกับเพจ
ซึ่งเมื่อวานนี้เพจแหม่มโพดำก็ปิดไปแล้วถูกต้องไหมฮะ

วันนี้กลับมาเปิดแล้วนะครับ

ก็คือวันนี้อย่างที่บอกว่าคุณมีคุณศิระ

บอกว่าโอ้โห ผมรับไม่ได้

ผมอาจจะลาออกจากภักดิ์พลังประชารัฐก็ได้นะครับอะไรอย่างนี้

เรื่องนี้จะสามารถพูดคุยทำความเข้าใจกันได้
เพราะพักเนี่ยมีความเป็นครอบครัว

จะไม่มีการลาออกนะฮะอ้าว

ว่าทำไมเขาถึงไม่ลาออก
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เขาเนี่ยไม่พอไม่ไม่ลาออกนะครับ

เชื่อเถอะว่าข่าวใส่ไข่ได้อ่านถึงวันศุกร์

เพราะว่าจะไม่ลาออก

อยู่เพื่อพิสูจน์ความจริงฮะ

ยืนยันว่าไม่กังวล

จะต้องรับได้ทุกเรื่อง

อาทิตย์ทั้งอาทิตย์ เขาบอกอาทิตย์ทั้งอาทิตย์แต่เอาจริงๆนะเราเราคิดกันเองนะ ก็เพิ่งบอกอาทิตย์

แล้วเขามีเยอะจริงไหม ถ้าสองร้อย
ล้านชิ้นไม่ใช่หมายถึงว่าเขาส่งออกจริงใช่ไหม

พี่ว่าหาไม่ได้
ว่าหาไม่ได้ เขาอาจจะทำตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่า แล้วอะ คือจำนวนนั้นเอาไว้เรียกแขก
จำนวนนั้นพูดเยอะไว้เรียกแขก

เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
ซึ่งก็มีการเชื่อมโยงกัน
เราพูดกันไปเนี่ยมันด่วนสรุปกันเกินไปหรือเปล่า
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ที่คนไทยเซ็นสิทีฟกันเยอะ
เยอะเพราะเราจะเห็นภาพแชร์ของหมอ

ว่าหมอเป็นด่านแรกนะฮะ

ก็เอาอยู่ถูกต้องไหมครับ

เราเห็นไหมว่าต่างประเทศ

นี่อิตาลีหน้ากากอันหนึ่งยี่สิบห้ายูโร

ที่อิตาลีตอนนี้ยี่สิบสามสิบเท่าไห

มันเป็นหน้าที่ของ เราผลิตจริงๆไม่ไม่ได้หยุดผลิต
เลยแต่มันผลิตแล้วหายไปจากท้องตลาด ถูกปะ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน มันก็ใช่ไอ้วันนี้
มาซะส่วนใหญ่เนี่ยคือมันไปเอามาจากเวียดนามพี่
ประเทศไทยของเราจริงไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
อันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะเราจะเห็นแม้กระทั่งของเพื่อนฉันอะ
เพิ่งไปซื้อมาสามหมื่นแผ่นก็ต้องไปซื้อจากเวียดนาม
เหมือนตอนแม่ไปเวียดนามแม่ก็ได้กลับบ้านมากล่องหนึ่ง
ใช่ไหมเพราะเวียดนามเขามีเยอะแล้วสังเกตว่าวันนี้เราดูข่าวสิฮะ
ตามแดนมุกดาหารเขาถามอ้าวปรากฏของเข้ามาปุ๊บ
ข่าวมันยิ่งยิ่งกระพือขนาดนี้ปรากฏคนก็ไม่กล้าเพราะรู้สึกว่า
เหมือนกับตัวเองกักตุนของทั้งที่ตัวเองก็จะเอามาขายในราคาแพงนั่นแหละ
คือขายราคาแพงของเขาคือสิบบาทสิบสี่บาท
ฉันว่าถ้าสิบกว่าบาทคนไทยยังพอซื้อกันได้ ใช่ถูก

เมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมเขียนมาห้าสิบชิ้นเก้าร้อยแปดสิบบาท
ใช่ไหมมัน เท่าไหร่ ห้าสิบ ตอน นี้ก็อยู่ ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบอัพแพทย์ตอนนี้ห้าสิบ ประมาณเท่าไหร่
ชิ้นเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาท คำนวณดูดิ ใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่แบบว่าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เขาบอกว่าความน่าจะเป็นนะพี่เมษาน่าจะหนักกว่านี้
มิถุนา ไหนบอกว่าไม่ชอบอากาศร้อน
เอาเห็นคนมายินดีกันยิ่งกว่าวันนี้อากาศเมืองไทย
ทะลุสี่สิบเอ็ดองศาแล้วเชื้อโรคตายแน่นอน
มันอยู่ได้ห้าสิบสาม เออ ห้าสิบอัพจริงๆ ห้าสามห้าหกห้าเจ็ด ห้าสิบสาม

เพราะตอนนี้บางพื้นที่ก็เริ่มประกาศนี้แล้วไง
ประกาศงดสงการไปกับเกือบทุกที่แล้ว
เพราะอะไรรู้ไหมเขากลัวที่สุดตอนนี้
อย่างอีรานมันจะมีพิธีกรรมของเขา
ปรากฏว่าคนทำไมอีรานถึงหนัก
เพราะพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันก็เลยไปกันใหญ่
ถ้าสมมุติมันกลัวที่สุดไอ้สิ่งที่มันจะแพร่เชื้อได้เร็วที่สุด
คือการที่คนรวมกันอยู่หมู่

เขายังไม่รู้เขายกเลิกไหมพี่

เห็นไหมที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอน
คุณปู่คุณย่ากลับมาจากฮอกไกโดอันนั้นคือคนไทยแต่ไปรับจากนู้นแล้ว
เนี้ยที่เรากลัวที่สุดว่ามันจะไป
ถึงระยะสามระยะสามคือการควบคุมประชากรที่
จะให้ออกมาเพ่นพ่านกันเยอะแยะถ้าเราไม่อยากให้ถึงระยะสาม เราก็ต้องช่วยกันทั้งประเทศ ต่อ ให้เอาพระอินทร์เอาเทวดาลงมาเป็นนายกก็ช่วยไม่ได้ อัน นี้พูดตรงๆ ใช่อันนี้ต้อง ช่วยกัน สงสง
เราแช่น้ำกันขนาดนั้นอะโอ้ แต่นั้นมันชิดกันไงพี่เหมียว
คนที่เป็นเล่นน้ำต่อให้เขาไปแล้วแต่น้ำที่เขาปล่อยเชื้อไว้

เราคิดดูน้ำหนึ่งถังสมมุติศาสตร์สิบคนไปต่ออีกสิบคน

ว่าเราเราติดแต่ว่าเราแข็งแรงมากไวรัสมันแพ้ไหม?
หรือถ้ามันมาถึงเราเนี่ยยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

ก็นี่ไงอย่างมดดำบอกว่าเด็กไม่เป็น
ก่อนหน้านี้เขาจะบอกว่าส่วนใหญ่อัตราเฉลี่ยจะเป็นแต่ผู้ใหญ่

แต่หลังมาก็จะมีคนที่อายุแบบน้อยลงมาดูแข็งแรง
อายุสี่สิบเอ็ดก็เป็นหรือสี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าเยอะไม่เยอะนะ
ก่อนหน้านี้ก็มีพี่เหมียวดังนั้นมันก็พูดยาก
ปรากฏว่าเนี่ยอย่างตอนนี้ ยอดที่เพิ่มเข้ามาสามคน
เชื่อไหมว่ามีประวัติเกี่ยวกับอิตาลีล้วน
ใช่คือตอนนี้อิตาลีเนาะ
คนแนะนำเข้าโดยตรงอีกคนนึงคือทำอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็น

ไปหมดหนึ่งเบรกแรก
เอาเหรอ เราต้องเบรกกันเอาไหมเอาไหมเอาสักนิดนึงเอาสักนิดนึง

เรื่องนี้เป็นเรื่องของหนูน้อยวัยแปดเดือนค่ะ
ก็คุณพ่อเขาเนี่ยถูกจับก็เลยไม่มีคนเลี้ยงกลาย
ว่าตำรวจก็น่ารักทำหน้าที่ได้ดีมาก
คือช่วยเลี้ยงน้องอยู่ที่โรงพักกันค่ะพี่

หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
นะคุณผู้ชมค่ะในโลกโซเชียลผู้สื่อข่าวก็เดินทาง
ที่สถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียว

เรื่องของดับตรีนนทกรพิไลกุล

จากว่าจากการควบคุมตัว
ค้างเก่าคดีหนึ่งที่ยังไม่สิ้นสุด

แต่ว่าผู้ต้องหาไม่ได้ไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนให้ครบ

แต่ขณะถูกควบคุมตัวมีเด็กวัยแปดเดือน
ลูกน้อยของผู้ต้องหาเขาอยู่ด้วย
ซึ่งคุณพ่อเขารับเลี้ยงมาก็คือแยกทางกับคุณแม่นะคะ

ซึ่งเด็กไม่งอแงแล้วก็ไม่ร้องไห้รบกวนแต่อย่างใด
อยากจะฝากให้เป็นอุทาหรณ์ไปถึงคุณพ่อคุณแม่
และคนในสังคมที่คิดจะทำความผิด

คิดให้ถี่ถ้วนถึงผลที่จะได้รับตามมา

ผลกรรมก็ไปตกอยู่ที่ครอบครัวนี่ไง

ไปกับญาติให้มารับตัวน้องไปนะคะ

เออประมาณอย่างนั้นตอนนี้เลี้ยงดูอยู่นะคะ

ใช่ดูสิแปดเดือน

แล้วพ่อจะต้องอยู่อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้นะ
คุณผู้ชมฝากบอกคุณแม่บอกว่านอกจากเรื่องหน้ากาก
แล้วให้ติดตามเรื่องแอลกอฮอลนิดนึงค่ะ

โอ้แอลกอฮอลก็ขาดแล้ว
แต่วันนี้คือแค่แบบว่ากระทรวงเขาออกกฎมาว่า

คุณมีโอกาสทำให้แอลกอฮอล์ได้นะฮะ
แต่ขอให้เป็นแอลกอฮอล์ที่มันสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

คุณอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคนึกออกป่ะ

สิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าแล้วต้องถูกต้องด้วยไง
บางทีตอนนี้ก็มีคนทำออกมาที่ไม่มีออยก็เยอะ เจ็ดสิบอัพ ขอสักเจ็ดสิบ

คือทางที่คืออุตส่าห์เขาก็ปลดปลดปลดกฎหมายให้แล้ว
แต่ก็ผู้ผลิตนะวันนี้คุณจะต้องทำมากกว่า
เจ็ดสิบ แค่นั้นเอง เพื่อน

หาซื้อเยอะ ฉันไม่มีฉันได้ถังเดียว มีไหม แล้วหมดแล้วเหรอ?
ก็พี่หนูต้องลาดทิ้งแบบว่าโอ้โหเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาถามผู้ช่วยช่วยหนูสิ
หนูไม่ทำอะไรหนูเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตกับพ่อสองคนอะ
พ่อ แล้วก็ไปเจอถามพ่อมาเดินด้วยกันหาต่างคนต่างหา คุณสุชาติ

ดู แล้วใครได้ มันไม่มีไม่มีใครได้เลยสัก
ไม่ของในซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ไม่ คุณสุชาติยังไม่ได้เลยอะ ช้อปปิ้งได้อะไร
มาคะ ก็ได้ของเข้า รองประธานสภายังไม่ได้เลย
ไม่ได้เออรองประธานสภาจริงแล้วไปเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเอง
คุณแม่ความสำคัญถามหน่อยตอนตอนจ่ายตังค์ใครจ่ายคะ
ฉันจ่ายสิ ต่างคนต่างจ่ายแยกสิ โอ้ย
ซื้อใครซื้อมันด้วย จริงบางประเทศตอนนี้ก็แบบว่า
เข้าไปในซูเปอร์ของที่เป็นแบบสิ่งของหายาก

ถ้าเรายังยื้อไประยะสามได้เราไม่ต้องกักตุลหรอกจริง
พยูนน้อย เธอยังไม่เธอยังได้รับการคิดถึงอยู่ ที่พูดภาษาได้รับการคิดถึงยังมีคนคิดถึงเธออยู่ช่วงหน้าค่ะ เขามีการประกวดไง ถูกต้อง
และแน่นอนล่าสุดคุณบอย

บอยคุณบอยจะก็เรียกคุณเสียบอยเนี่ยนะฮะ
ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ย
คำถามที่คนไทยต้องการคำตอบภายในวันนี้
เชื่อว่าวินาทีนี้ซ้ำไปของอยู่ไหน
ของสองร้อยล้านชิ้นอยู่ไหนหรือมันไปหมดแล้ว
เขาได้ตอบมาแล้วนะฮะบอกว่าไม่มีของจริง
แล้วก็ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อว่าจะมีของ
ตำรวจเองก็บอกว่าบอยไม่น่าจะมีของจริง
ตำรวจเองก็ค้นทุกจุดในโรงงานแล้ว

ตำรวจเองก็ค้นทุกจุดในโรงงานแล้วมันไม่มีของ
หรืออาจจะเป็นแค่อุตลิในการโชว์ในโลกออนไลน์
แต่แค่ตอนนี้คนมาเซ็นสทีฟหรือเปล่าอันนี้ฉันโลกสวยนะ
หมายถึงว่ามดดำโลกสวยไป
ก็คือตำรวจก็คือไปตรวจหมดแล้วก็คือมันไม่มี
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะขอสอบปากคำพยานก่อน
จากนี้ตำรวจยังได้แจ้งข้อเก่าหา
ลงเรื่องเท็จทำให้ตื่นตระหนกกันทั้งประเทศ
จึงต้องมีการสรุปสำนวนกันก่อน

แค่โพสต์รูปของให้ดูดีเฉย
นะตำรวจเออแล้วก็ตำรวจเนี่ย
ก็เชื่อในคำให้การของเขาเพราะว่า

เมื่อวานนี้ที่เขาไปโดนนั้นเขานั่งร้องไห้ตลอดทั้งคืนเลยนะ
ตำรวจก็บอกว่าเฮ้ยจริงแล้วคุณบอยเนี่ย

อันนี้คือล่าสุดที่เขามีมานะฮะ
โอเคไป เชิญ
ไปเรื่องของพยูนมาเรียมค่ะ
ก็มีภาพนะคะชื่อภาพว่ากอด
ก็พาให้ไทยคว้าภาพถ่ายยอดเยี่ยมระดับโลกนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เป็นภาพของมาเรียมนะคะลูกพยูนกำพา

กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

แล้วก็ปรับทักษะในการใช้ชีวิต

คว้ารางวัลภาพยอดเยี่ยมด้วยนะคะ
โดยภาพดังกล่าวถูกถ่ายเมื่อวันที่

ศิรชัยอนุรักษ์ติชัยนะคะ

ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

งานประกวดภาพถ่ายของช่างภาพอาชีพ

ติดต่อกันมาเป็นครั้งที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะ

ส่งผลให้มาเรียมพยูนน้อย

กลายเป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็จุดกระแสการอนุรักษ์พยูน

ซึ่งแม้วันนี้น้องไมเรียมจะไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ด้วยนะคะ ครับ
ท่านผู้ชมฮะ อีกสักแป๊บนึงคงจะมีการประกาศ เข้าสู่ระดับ
นะฮะ เรื่องโควิดนะฮะ
วิดนะฮะก็อาจจะมีการให้บริการประชาชนในการออกหนังสือผ่านแดนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ
นะครับก็บอกว่าคือจะมีการพูดถึงแนวทางปฏิบัติขนาดนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ
นะฮะอย่างที่เรารู้จักกันโควิดสิบเก้าเนี่ยของประเทศไทยอยู่ในระยะที่สอง
ตอนนี้เราอยู่ในระยะที่สองก็คือระยะที่สองอย่างมัมเคยอธิบายแบบภาษาชาวบ้านก็เข้าใจคือ
ส่วนใหญ่เราไปรับเชื้อมาจากเมืองนอก ระยะสามก็คือเมื่อไหร่คนไทยสู่คนไทยอย่างเช่นอะมดดำเป็น
ก็คือเริ่มมีการติดเชื้อจากคนภายในประเทศแล้วก็ได้ยกระดับการแจ้งเตือนนะฮะ
การระบาดของโรคติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นระดับสาม
คือให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่
พบการระบาดคือสมมุติวันนี้เรารู้ว่าตรงไหนที่มีการระบาด
มีการมีคนเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เราไปกันต่อมันมีข่าวอีกหนึ่ง
ข่าวนักศึกษาสาวภาวะหนุ่มส่งอาหารแอปเนี่ย
แอปดังด้วยคุกคามทางเพศ
ตื้อขอเข้าห้องกลางดึกแม่ฉันอยากจะสั่งแล้ว

ฉันไม่มีห้องก็โอ้เจอคนอยู่หน้าห้องฉันก็กลัวกันหมดแล้วละมั้ง

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นน้องเพลงชื่อน้องเพลง
นามสมมุติอายุเพิ่งสิบเก้านะครับ
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาลัยชื่อดังในเชียงใหม่
เปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
กับเพื่อนได้ใช้บริการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันชื่อดังตามปกตินี่แหละ
จากนั้นพนักงานส่งอาหารได้ส่งข้อความแจ้งมาให้รับอาหาร
พิกัดว่า อยู่ตรงไหน อะไรยัง ไง นะ กี่ นาทีจะถึง อ่า
แล้วก็พิกัดของคนส่งเนี่ยนั้นในแผนที่แล้ว
ยังมาไม่ถึงจุดหมายด้วยซ้ำไป
แต่ทางพนักงานคนดังกล่าบอกว่าให้ลงมารอรับอาหาร

ตอบตกลงไปว่าจะลงไปรับอาหาร
ต่อมาพนักงานคนดังกล่าวได้แชทตอบกลับมาว่า
จะขอขึ้นมาส่งอาหารที่หน้าห้อง

นางก็บอกว่านี่ไงหมายถึงว่าให้ลงมาก่อน

สักพักหนึ่งบอกจะขึ้นไปส่งอาหารบนห้อง

ขอส่งอาหารที่ห้อง

เข้าห้องน้ำด้วยก็บอกว่าห้องน้ำ
ข้างล่างมันมี ข้างล่างมันมี

แล้วก็แจ้งถึงจุดนัดหมายเนี่ยตนกับเพื่อน
ดีนะที่มีเพื่อนอยู่ตนกับเพื่อนก็ลงมาดู
แต่ก็ไม่มีพนักงานมาส่งแต่อย่างใด
หลังจากเกิดเหตุก็แจ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

แล้วก็ได้ของขวัญเป็นอะไรรู้ไหมฮะ gift voucher ปลอบขวัญหน่อย ได้เท่าไหร่
ก็ไม่ได้บอกว่าได้เท่าไหร่นะแล้วขอให้ลบโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ออกซึ่งกลัวจะไม่ปลอดภัยจึงได้

ความที่สพภูพิงนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานกันอยู่เหมือนกันเนาะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เขาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ชื่นชมในในเรื่องนี้มาก
ใครที่อ่านแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้
ก็ระบุว่า ตัวเองเนี่ยนะฮะกลับมาถึงห้อง
แล้วเจอถุงบางถุงบางอย่างแขวนอยู่ที่ลูกบิด
เมื่อเปิดออกดูก็เจอกับอมยิ้มชิ้นหนึ่ง
แล้วก็จดหมายจากน้าสองด้วยลายมือเด็กว่า

มีจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บหนึ่งอันนะคะโอ้โห
มันเป็นหัวกะโหลกอะลูกเอ้ย เอ็นดู เนื้อหาใน นั้นก็บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อกุ๊กกู เขาไปทำอะไร วะถึงต้อง I'm sorry อะคะ
น้องผมชื่อกิ๊กกี้อยู่ห้องสองศูนย์สี่ครับ
ช่วงนี้น้องสาวผมปวดเหงือกครับ ฟัน กำลังจะขึ้น อืม
ตอนกลางคืนอาจจะร้องไห้งอแงเสียงดังนิดนึงแม่ผมพยายาม
โอ้อยู่ครับขอโทษที่รบกวนนะครับ

คุณ เออพอเขาทวีตไปคนรีทวีตเต็มเลย คุณแม่คงแบบว่าเออ
แล้วก็เข้ามาแชร์แสดงความน่ารักโอ้โหดูลายมือน่ารัก

ตัวหนังสือ ก็เลยจะเสียงดัง หน่อย เขียนเก่งนะนี่

ใช่ตอนกลางคืนอาจจะร้องไห้งอแง
พยายามโอแต่แบบอาจจะแบบว่าสะกดผิดเป็นพยายามอูนิดนึง

รัก น้องสาว มาก ข้าง ห้องโอ้เป็นเพื่อนข้างห้องไม่กล้า โกรธเลยเนาะ

โอเค ช่วงหน้าค่ะ

เอามา
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนแม่ควรพูดถึงแต่หน้ากาก

แม้กระทั่งอีพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มอะ
แม่ ช่างเหมือนอะไรอย่างนั้น
มีการแฉคลิปกักตุนหน้ากากอนามัยกว่าสองร้อยล้านชิ้น
ทำให้ประชาชนขาดแคลนหน้ากากอย่างหนักเนี่ยนะฮะ
ในการป้องกันเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย

ก็คือคุณศรีสุวีหรือคุณเสียบอยเนี่ย

พ่อค้าหน้ากากอนามัยเนี่ยได้เข้ารายงานตัวปุ๊บ
คุณดูสินี่นี่คือคือเสียบอย

ไม่ได้กักตุนหน้ากากหน้ากากเป็นของใครไม่รู้

นะฮะคุณบอยศรีสุวี
รูปร่างหน้าตาคล้ายกับนี่

นี่พี่เล็กไอศูนย์ที่เมื่อวานโดนโดนไปด้วย
ปรากฏว่านี่คุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม

เจ้าของสักกะลินในละครเป็นซีรีส์เป็นต่อเนี่ย
ล่าสุดคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มได้โพสต์คลิป

แถมท่าทางเนี่ยเลิกลักเลิกลักยอมรับว่ากักตุนหน้ากากจริง
แต่เป็นตีนไก่นะฮะไม่ได้กักตุนแต่กักไว้ตุ๋นนะฮะ

ไม่ได้มีเจตนาจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ

ไปกินวายกันสองสามแก้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้คุยกันเรื่องเรื่องสินค้า
ว่าจะทำอะไรกับสินค้าที่บอกว่ามีกว่ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ อ๋อยี่สิบ

ผมลงไปยี่สิบจริงๆร้านเรามันจะมีมากกว่านั้นนะครับ
จริงผมกักตุลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เป็นตีนไก่ที่มาจากโรงงานนะครับ
เป็นตีนไก่มาจากโรงงานผมไม่มีเจตนาที่ว่าจะเอามาลงโซเชียล
และทำให้ทุกคนเดือดร้อนผมขอโทษขอโทษ
เหมือนด้วย ท่าไหว้นะเหมือน

เนาะคุณเชื่อไหมภายหลังโพสต์คลิปนี้ไปเพียงสองชั่วโมง

เต็มไปหมด สามล้าน ตอนนี้ ตอนตอน

ตอนนี้ทะลุสามล้านไปเรียบร้อยแล้วฮะ

คุณสงกรานก็ร่วมแก๊งเฟอร์บี้นะคะ
คลิปหลุดหวานนั่งข้างคุณแมทพิรณี
เฟอร์บี้ช่วงนี้ก็มักจะรวมตัวกันบ่อยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดก็นัดกันแต่งตัวในทีมแบบว่า

นานก็จะเห็นแก๊งสาวสวยแต่งตัวกันแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ

ต้องยกให้ชุดพร้อมอาบน้ำของคุณแต้วนี่
จัดเต็มเลยยืนอยู่ตรงนั้นแน่นอนว่าหลายคนที่ไปที่งานนี้แหมควงหวานใจไปด้วยและคู่นี้นานๆจะได้เห็นคลิปหลุดว่าไปด้วยกันนะคะอย่างสาวแมทที่ควงคุณสงกรานต์ไปด้วยแถมยังนั่งมุ้งมิ้งอยู่ข้างๆกันสองคน
ทำให้แฟนคลับได้เห็นมุมหวาน
แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของคู่นี้ด้วย

กลัวกระโจมอกแม่แต้วเขาหลุดจริง เขาใส่ชุดในนี่

ธีมคือชุดอาบน้ำ ไทยบ้าน
เป็นแบบไทยบ้าน
ก็บ้านนี้ก็อาบน้ำกันแบบนี้ไงอะไรอย่างนี้

ชนะแคมเปญนี้ไปค่ะนี่ทีมไทยบ้าน

เมื่อกี้เห็นอยู่แว๊บไงพี่ที่นั่งอยู่ข้าง

นานๆจะมีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมนะคะพี่โป๊ป
พี่หมื่นไม่ค่อยจะโพสต์อะไรเลย
แฟนก็ดูถ่ายดูแต่รูปเก่าอยู่นั่นแหละนะฮะ
หลังจากที่ปล่อยให้แฟนต้องส่องภาพถ่ายเก่า

เจ้าตัวล่าสุดนั้นโพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่

ทั้งหน้าทั้งผมพร้อมแคปชั่นว่าเพิ่งตื่น
แหมคิ้วเข้มขนาดนี้นะ

สายขณะที่คอมเมนต์จากบรรดาเพื่อนๆดูจะไม่ค่อยเชื่อ
บางคนโพสต์มาว่าใช่เหรอ

ใช่ส่วนใหญ่ผู้ชายไม่แต่งก็ยังแบบ เดี๋ยวคุณแม่
คุณแม่มดดำอะตอนตื่นหรือตอนสวยแล้วก็หน้าเหมือนเดิม

ติกาบอย พ่อคุณต้องแบบว่าต้องแต่งอะ

พี่เหมียวเราได้ไหมคะตื่นมาแล้วหน้าอย่างนี้ไหม อย่าให้ใครเห็น

ไม่ได้เลยเธอไม่ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเพิ่งตื่นหรอก
แค่ล้างหน้านี่ก็เครียดแล้ว
หน้ากากเจลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เดตตอลแอลกอฮอล์หายากและแพงมาก

กระป๋องเดียว ไม่ให้ด้วยแบ่งไปสิ น้ำใช่ไหม พี่บ้านหนูว่าน่าอันตรายกว่าพ่ออีก เพราะคนเข้าออกทั้งวัน จริง พี่ต้องปิดบ้านแล้วนะหนูว่า ถ้าคน
อกแล้วบ้านพี่ต้องปิดบ้าน เริ่มจากบ้านพี่มดดำปิดบ้านตัวเองก่อน คุณแม่ปิดบ้านก่อนเร็ว บ้านฉันคนเข้าออก โอ้มันน่ากลัวจริงนะแม่ จริง

ก็ทำงานอะไรอย่างนี้พวกเยอะอะ
เฉพาะเฉพาะคนที่ทำงานให้นี่ก็เยอะแล้ว

เพราะเขาอยู่กับพี่ตลอดอันนี้

อืม

งานวิวาแห่งปีเลยนะคะคุณกรกับคุณสิริต้านะ
วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเป็นวันที่ สี่ ปีมีครั้งเดียวด้วย
ล่าสุดค่ะคุณกรก็โพสต์ภาพคุณพ่อและศรีริต้า
ที่คุณกรพาไปรับประทานอาหารด้วยนะคะ
อะไรคือคุณพ่อบอกไม่หิวแต่ทานทุกอย่างหมดเกลี้ยง

นี่แต่รูปหนึ่งอีกหนึ่งรูปที่คนแชร์กันไปทุกเพจเลย
คือรูปคุณเคนธีรเดชเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว
แล้วมันหล่อทำไมมันหล่อฉ่ำขนาดนั้นเนาะ
เห็นลูกเขาตอน โอ้โห ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่ ลูกชายใช่ไหม
ฉันเป็นแฟนคลับสุดฤทธิ์
คนใช่ไหม สองคนคุณกับจุน
นี่ก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหม ยอด

เขาเรียนเขาเรียนภาพ ดูจนถึงตอนนี้ก็ยังแบบยัง

เหมือนเนอะ ต้องเทรนคนเดียว

ก็ถือว่าคุณแม่มีบุญนะเกิดมาในยุคที่มีหมอมีหมอ

ก็ช่วงแพ้โบท็อกบางทีคนยังถามว่าโอ้ตายหาพ่อมาจัดรายการเหรอ

ไปก่อนแล้วฮะกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้